มีเรื่องบาดหมางกันระหว่างตำรวจสองคนครับ
คนหนึ่งเนี่ยเป็นพันธุ์ตำรวจโทแล้วอ้างด้วยนะ
เฮ้ยยศใหญ่กว่า
แต่มาโดนเขาเนี่ยฉุนเขาฉุนเพราะว่าโดนเตือนเรื่องของ
เอาขี้หมาไปทิ้งบ้านคนอื่นนะครับ
นั่นแหละเขาเลยบุกไปถึงบ้านอีกคนนึงเป็นร้อยตำรวจเอกครับ
ค่ะ เอาปืนไปขู่เลยนะ ขู่จะฆ่ายกครัวเลยคุณผู้ชม พันตำรวจโทขู่แบบนี้ครับ
ทีมข่าวได้รับร้องเรียนมาจากคุณจัญญาหารบุ่งคล้าอายุสี่สิบสี่ปี
คุณจันยาเนี่ยเป็นภรรยาของร้อยตำรวจเอกท่านหนึ่งที่สภ.เมืองชัยภูมิ แล้วก็ถูกเพื่อนบ้านข้างเคียงซึ่งเป็นยศใหญ่กว่าก็คือยศพันตำรวจโทและท่านเป็นสารวัตรงานสืบสวนสภ.บ้านค่ายด้วย พันตำรวจโทคนนี้เอาปืนบุกมา
หน้าบ้านข่มขู่ตะโกนด่าทอต่างนานา
ต้นเหตุเกิดจากว่าบ้านของสารวัตรทำหลังคาบ้านชิดรั้วกำแพงครับ
เวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็ไหลลงมาที่บ้านของตนเอง

ใช่เพราะว่าอย่างน้อยฝนมันหยดมาเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นมาไงมันจะได้ลงลางน้ำฝน
ใช่แล้วพี่น้ำแข็งฮะหลังจากนั้นก็ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีฮะ
สองบ้านนี้ระหองระแหงมาตลอดเลย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยบ้านของสารวัตรเอาขี้หมามาทิ้งหน้าบ้านของตนเองครับ
ตนก็เลยไปบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้แต่คนในบ้านของสารวัตร
ไปฟ้องสารวัตรสารวัตรลายนี้ก็เลยบุกมาที่บ้านของตนครับ
ก่อนจะตะโกนโวยวายลักษณะคล้ายคนเมาแล้วก็ใช้ปืนออกมาข่มขู่
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตนอยู่ในบ้านกับหลานสองคนตกใจเลยฮะคุณจัญญาบอกตกใจจริง
มีหลานมีเด็กอยู่ด้วยอะ แล้วสารวัตรรายนี้ยังท้าทายให้ตนออกไปเจอ
แล้วบอกว่าจะยิงทิ้งยกครัวเลยนะยศแค่ร้อยเอกจะมาสู้อะไรกับสารวัตร
แล้วก็เดินหนีหายไปครับแต่ก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นหลายนัดเลย
คุณจัญญาบอกว่าหลังจากนั้นตนเองเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองชัยภูมิ
แต่สารวัตรรายนั้นเนี่ยยังมีพฤติกรรมมาข่มขู่คนในบ้านครอบครัวไม่หยุดเลยครับ
ตนเองเนี่ยหวาดกลัวว่าจะมาก่อเหตุทำร้ายคนในครอบครัวอีกเพราะว่าสามีตนเอง
ก็อย่างที่บอกไปยศแค่ร้อยตำรวจเอกแล้วก็ไม่อยู่บ้านด้วยต้องไปเข้าเวรครับ
สิ่งปฏิกูลขี่มาในบ้านมาทิ้งตรงนี้ทิ้งตรงนั้น
บอกไว้นะเตือนนะกลัวน่ะเป็นแค่ผู้กองสืบเมือง
มึงสิมาสู้หยังกับกูน่ะสารวัตรบ้านค่าย
เนี่ยคุณมันไม่ได้มีผู้เสียหายแค่นี้นะ
คุณป้านิมนต์แสงใสนี่ค่ะ
บ้านอยู่กับใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
นี่ป้าพาหลานอายุสิบสองนะ

ถามว่าอ้าวป้าป้าพาหลานมาทำไมเนี่ย
ใส่ชุดนักเรียนเลยนักเรียนมต้นแบบนี้ค่ะ

ซึ่งป้าบอกแบบนี้บอกว่าโอ้โห
คือภรรยาของสารวัตรน่ะบุกไปหา
บุกมาหาหลานถึงโรงเรียนเลยนะ

หลานเขาอัดคลิปเสียงเอาไว้วันที่เกิดเหตุ
แล้วเหมือนกับว่าบุกมาหาที่โรงเรียน
จะเอาคลิปเสียงนั้นหลานตกใจกลัวร้องไห้
นี่ขณะตอนที่ป้ากำลังพาหลานแจ้งความ

เมียสารวัตรเนี่ยยังโทรมาหาหลานเลย

เพราะว่าแฟนเขาไป มันไม่มีปืนนี่แหละลูกหนูทำไมพูดกลับไปกลับมาจับสกอต เออแม่อัดเสียงหนูไว้แล้วนะครั้งแรกอะ คุณจะลดน้ำหนักหนูจะกลับคำไปมานะ

ตอนแรกหนูตอบป้าว่ามันไม่มีปืน
จองที่พักวันที่แปดเก้าไว้ที่ระยองไหมพี่ หนูจะเอายังไงญาติเยี่ยมก็บอกว่าไม่มีปืนพี่แมวก็บอกว่าไม่มีปืน เพราะว่าเรื่องมันต้องถึงศาลแน่นอนต้องไปเป็นพยานในศาลแล้วแล้วโทรศัพท์ป้ามันกู้ได้ เจ๊ครับ สรุปหนูเห็นหรือไม่เห็น โอ้โหดอมดูสิคือจังหวะเนี้ย
ทางฝั่งของเมียสารวัตรก็ไม่รู้ไง

ข้างให้ฟังเลยอะค่ะ น้องคนนี้น้องวัยสิบสองปี
คนนี้เขาบอกวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
หนูเห็นสารวัตรคนนั้นอาการเหมือนจะเมาเลย
มขู่ว่าจะฆ่าทั้งสามทั้งสามคนที่อยู่บ้านคุณน้าจัญญา
ก่อนที่จะเห็นในมือเหมือนแกจะถือคล้ายอาวุธปืน
แกว่งไปแกว่งมาหนูก็ตกใจอะสิ
ตกใจที่ภรรยาของสารวัตรบุกไปโรงเรียนด้วย
จะไปเอาคลิปเสียงก็เลยขอให้คุณย่าพามาแจ้งความครับ
ล่าสุดเนี่ยพันธุ์ตำรวจโทสมชายรัตนวิชัย
สารวัตรสอบสวนสภเมืองชายภูมิก็
มีการเรียกสารวัตรรายนี้พร้อมกับนางจัญญาผู้เสียหาย

มาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วนะครับ
โดยนางจัญญาบอกด้วยนะว่าเหตุการณ์นี้
ไม่มีการยอมความแน่นอนครับ